เป็นเรื่องความเชื่อเหมือนกันคุณผู้ชมครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

แล้วก็ให้กู้ภัยนำไปปล่อยสู่ธรรมชาติต่อไป
ค่ะ นี่ไง ทุลักทุเลกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้โหเนี่ยก็ต้องจับแล้วนะ
งูจงอางนะฮะอาสาสมัครกู้ภัยมังกรและอาสามูลนิธิใต้เต็กตึงอำเภอทุ่งสง
จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็มีชาวบ้านแจ้งไปรับแจ้งไปก็ไปช่วยกันจับงูจงอางขนาดใหญ่ครับ
เลื้อยไปในบ้านของนายสมชายสุโขที่บ้านวังแห้งหมู่เก้าตำบลถ้ำใหญ่
เมื่อกู้ภัยไปถึงก็ต้องตะลึงแล้วคุณผู้ชมงูจงอางตัวใหญ่มากแล้วขดตัวในห้องนอน
นอนอยู่ตกใจเลยครับก็รีบแจ้งไปโดยกู้ภัยต้องระดมผู้ชำนาญการด้านการจับงู
จับเองไม่ได้ครับเดี๋ยวงูฉกเอานะก็ระดมไปสักประมาณ สี่ห้า คนพร้อมอุปกรณ์การจับงู
ช่วยกันจับโดยใช้ความระมัดระวังอย่างมากเพราะว่างูจงอางมีพิษร้ายแรงนะครับ
แต่ก่อนจับก็ต้องมีการจุดทูปขอเข้ามาก่อนขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่างูตัวนี้เชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่
คุณสมชายซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่างูตัวนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นงูที่ใหญ่ที่สุด
เป็นงูจงอางที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเนี่ย ยาวมากประมาณ ห้า เมตร ยาวมาก
แล้วก็เจ้าหน้าที่เองก็ต้องใช้เวลาในการจับนับชั่วโมงเลยนะคะงูจงอางหรือว่าชาวปากใต้เขาเรียกว่างูบ้องหลา
เขาก็เชื่อกันว่าเป็นงูเจ้าที่ไงก็เลยต้องมีการจุดทูปขอขมาลาโทษกันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะ
สุดท้ายก็จับได้แล้วก็นำใส่กระสอบปุ๋ยไปคืนสู่ธรรมชาติ
คุณสมชายเล่าให้นักข่าวฟังแบบนี้บอกว่าตัวเองเนี่ยนอนหลับอยู่ภายในห้องนอน
สะดุ้งตื่นค่ะเพราะว่าได้ยินเสียงคล้ายกับมีขโมยเข้ามาในบ้าน
ก็เลยออกมาดูแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่ขโมยนะคะเป็นงูบ้องหลานหรือว่างูจงอางนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือเป็นงูขนาดใหญ่มีเกร็ดสะท้อนแสงมันวาวไม่เคยพบมาก่อน
งูตัวนี้เนี่ยเลื้อยเข้ามาในห้องเก็บห้องเก็บของก็เลยโทรศัพท์เรียกกู้ภัยมาช่วย
โอ้โหทั้งใหญ่แล้วก็มีเกร็ดสะท้อนด้วย นะแน่นอนก็ต้องเชื่อเป็นงูเจ้าที่แหละเนาะ ค่ะ
เมื่อสักครู่คุณได้บอกเลขบ้านคุณสมชายไหมคะ
ถ้าเกิดว่าเป็นก่อนหวยออกนี่คงจะคนคงจะไปบ้านนี้เยอะหน่อยนะผมไม่ได้บอกไปนะ
ว่าอยู่ที่บ้านเลขที่เท่าไหร่นะแต่ว่าอยู่หมู่
บ้านเลขที่สามสิบเอ็ดไหม สามสิบเอ็ดเหรอออกไปแล้วนะฮะ